อย่างน้องนั่นเขาสวยธรรมชาติใช่ไหม

น้า น้าบอกจะเคลียร์ให้ผมไง

ใครคะ

เขาตีพี่เหมือนพวกกระดาษทิชชู่เปียกนะ
น้องเขาตีพี่เหมือนพวกกระดาษชิชชู่เปลี่ยนนะ

จัดเต็ม ถ้าไม่

ดี หน้าอย่างก็โจร ถึง เออ เฮ้ย

ทำไมแก

เออคนเรามันก็ต้องมีการทำ

นี่ บ้าน

โอ้อะไรเนี่ย นี่ปิด

เฮ้ยมาเศร้าอะไร
เออ เฮ้ยไอ้หนูเป็น

มีพี่ เฮ้ย เงินน้อย

รวยเหรอ รวยครับ รวยโอ้โห รวย ขนาดไหน

หญิงอะดิพี่แต่ก็ไป

ด่าผมมาครับ

เออ ดูหนังก่อนไหม
คะ นี่โอ้แสดงว่าหวง

ก่อนไหมครับ

ยี่ยมเลยเหรอ ครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้ว

น้าไม่น่าพูดเลย เออ

ความงาม เออ โห

อยากแก้หน้า ครับ

พี่ก่อนแล้ว

เฮ้ย โห อิจฉา

ครับ

เดินไปจีบคนนี้

อ่า เหลือ ฟันตายแล้ว

You come.

แยะแยะแยะ ไอ้

แล้วมา

เทปกาวสองหน้า

เฮ้ย อัน

สุด กว่าจะหล่อได้นี่

นี้ คุณอิงจะตอบได้หรือไม่ช่วง